รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เร่งรัดคดีขโมยเหรียญกระสาบที่ระลึก
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
ล่าสุดตำรวจจับตัวผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีได้แล้วหนึ่งคน
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ในโรงกษาปแต่ว่ายังให้การปฏิเสธ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยตำรวจภูทรคลองหลวงร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกลุ่ม
นายสุชาติเติมต่ออายุ ห้าสิบสาม ปี หัวหน้าช่างตีตราโรงกระสาบ
หลังนางสาวสมรักตั้งในคุณธรรมผู้อำนวยการสำนักกษาปเข้าแจ้งความว่า
เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หายไปจากเซฟโดยนายสุชาติมีหน้าที่ดูแลห้องปฏิบัติงานจำนวนสี่ห้อง
เมืองต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์นายจ้าง
ตามหมายจับของศาลจังหวัดธัญบุรีแต่นายสุชาติยังให้การภาคเศษ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่พร้อมที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับตำรวจ
ขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เปิดเผยว่าจากนี้จะเร่งสอบสวนขยายผล
ว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างและจะเร่งสืบหาของกลางในคดี
ซึ่งเป็นเหรียญทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท
พร้อมกันนี้ได้ฝากบอกไปยังประชาชนทั่วไปที่ครอบครองหรือพบเห็นเหรียญดังกล่าว
สามารถเข้าแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทุกแห่งทั่วประเทศ
โดยก่อนหน้านี้ตำรวจได้มีการสอบสวนขยายผลและติดตามความคืบหน้าของคดี
ร่วมกับผู้อำนวยการสำนักกษาปเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนที่มีการแจ้งความ ก่อนเกิดเหตุมีพลเมืองดีโทรศัพท์เข้าไปแจ้ง
ผู้อำนวยการสำนักกษาปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
เหรียญดังกล่าวหายไปจำนวน ห้าสิบ เหรียญจากทั้งหมด สามร้อยสิบแปด เหรียญ
ซึ่งทั้งหมดเป็นเหรียญที่มีตำหนิรอการทำลาย จากนั้นได้มีการตรวจสอบจนแน่ใจว่าสูญหายจริง
จึงมีการเข้าแจ้งความดังกล่าว จนนำไปสู่การตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ มีการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยกว่า ยี่สิบ คน
โดยเฉพาะ สาม คนที่ถือกุญแจเซฟ ที่เชื่อว่าจะสามารถออกหมายจับได้ประมาณ สองถึงสาม คน
แต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวกับตำรวจก่อน นอกจากนี้ตำรวจภูธรคลองหลวง
ยังมีพยานเห็นผู้ต้องสงสัยหนึ่งในสามคนนำถาดใส่ของซึ่งบรรจุเหรียญทองคำ
ออกจากห้องไปซึ่งจะรวบรวมหลักฐานเพื่อเสนอสารอนุมัติออกหมายจับหนึ่งคน
นั่นก็คือนายสุชาติ ด้านนายจักริด พาราพันธกุล อธิบดีกรมธนารักษ์
เปิดเผยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำชับให้ดูแลทรัพย์สินให้มีความรัดกุมมากกว่านี้
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในสายตาประชาชน
โดยจะทบทวนมาตรการดูแลความปลอดภัยให้เข้มงวดขึ้น พร้อมทั้งกำหนดผู้รับผิดชอบให้มีความชัดเจนมากขึ้นด้วย
ส่วนประชาชนที่มีเหรียญดังกล่าวไว้ในครอบครองโดยไม่มีกล่องใส่หรือซื้อมาราคาต่ำกว่าที่กำหนด
ให้รีบนำไปคืนตำรวจ หากไม่แน่ใจว่าซื้อมาถูกต้องหรือไม่ ให้นำไปตรวจสอบที่โรงกษาปณ์
แต่ถ้ารู้ว่าซื้อมาจากผู้กระทำความผิดแล้วไม่นำไปคืนตำรวจจะถือว่าบุคคลนั้นมีความผิดฐานรับของโจรด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน